ยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะพอเริ่มต้นปั๊บขอบคุณก่อนเลยขอบคุณที่หลายๆคนเข้ามาฟังกันแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะคะคือบางทีนะความเป็นเพื่อนนะเนาะเวลาอะไรก็ตามทีที่สามารถจะให้สติเพื่อนได้หรือบางคนปลอบก็แล้วฟังก็แล้วเพื่อนก็ฟังเรานะแต่ไม่เห็นเอาไปทำตามเลยอะส่งพี่อ้อยให้ได้ฟังกันบ้างก็ขอบคุณค่ะลองดูลองดูเอาจริงๆนะต่อให้สิ่งที่พูดกันไปไม่ต้องเป็นพี่อ้อยอะค่ะเป็นน้องๆให้
คำแนะนำเพื่อนเขาจะทำหรือไม่ทำอันนั้นส่วนหนึ่งจริงๆเราเป็นแค่กองเชียร์เขาเป็นกองหน้าแต่สิ่งที่สำคัญคือแค่มีคนรับฟังเรื่องเศร้าแค่เล่าก็เบาลงได้นะคะเป็นผู้ฟังกันเถอะยิ่งในวันที่เราเจอภาวะเยอะเหลือเกินค่ะทั้งวิกฤตของโควิด สิบเก้า ทั้งเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจแม้ว่าตอนนี้จะคลายล็อกลงบ้างแล้วก็ตามทีนะคะที่สำคัญกาดอย่าตกแค่นี้เองนะคะมาสุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้องกันได้ อี พี นี้เป็น อี พี
แล้วพี่อ้อยเริ่มงงๆคำหลายๆคำที่มันดูเป็นตรรกะแปลกๆเคยเป็นไหมคะที่เรารู้สึกว่าเหตุผลบางข้อหรือวิธีการพูดของคนที่เรารักบางข้อมันเป็นคำปฏิเสธที่เอ๊ะฟังก็เหมือนกับไม่รักเรานี่นาแต่เอ๊ะทำไมเหมือนกับก็ไม่ได้ให้เราไปไหนไม่ใช่หรือเช่นก็อยากให้เธออยู่นะแต่ก็รู้แหละว่าเราอะไม่ดีพอเออแล้วไงล่ะคือให้เราอยู่แต่รู้ว่าเราไม่ดีพอคือไล่กันง่ายๆเนี่ยยังเข้าใจได้นะคะหรือประเภทที่ว่า
เรานอกใจมาเราเป็นคนเลวเราคงไม่มีสิทธิ์จะเลือกใครหรอกฟังดูเป็นคนดีมากเลยอะแต่ถ้าคิดอีกทีเหมือนอยากได้ทั้งสองคนก็เราเป็นคนเลวไงไม่มีสิทธิ์จะเลือกใครหรอกในวงเล็บก็อยู่กันต่อไปแบบนี้เรื่อยๆเถอะวันนี้เหมือนกันค่ะน้องที่ส่งเรื่องราวเข้ามาเขาบอกว่าพี่คะมีคนที่บอกหนูว่าเขาอยากโสดแต่ไม่อยากเลิกเออเป็นยังไงลองฟังดูค่ะ คบกับแฟนตอนม หกค่ะเราเรียนอยู่ที่เดียวกันติวมาด้วยกันเป็นกำลังใจ
ให้กันและกันจนกระทั่งสอบเข้ามหาวิทยาลัยต้องแยกกันเพราะเรากับเขาสอบติดคนละสถาบันกันเขาเรียนในกรุงเทพค่ะส่วนเราต้องย้ายไปเรียนวิทยาเขตต่างจังหวัดก็เลยทำให้เจอกันได้แค่อาทิตย์ละครั้งแรกๆก็เจอกันอาทิตย์ละครั้งนะแต่ก็ยังคุยกันทุกวันคุยระหว่างวันบ้างคุยก่อนนอนบ้างพอเวลาผ่านไปด้วยความที่เขาเป็นเด็กกิจกรรมเขาก็เข้าไป

เลยตัดสินใจบอกเขาว่าถ้าอยากโสดก็ต้องเลิกสิแต่เขาก็ไม่ยอมเลิกค่ะจนเขาขอตัดจบเรื่องนี้คือ ไม่พูดต่อละเงียบ แต่หลังจากวันนั้นพฤติกรรมของเขายังเป็นเหมือนเดิมนะคะคือเวลาไม่ตรงกันแล้วเขาก็เหมือนยุ่งอยู่ตลอดเวลาเรารู้สึกเหมือนเราเป็นคนรอเขาอยู่ฝ่ายเดียวหนูยังรักเขานะคะยังหวังดีคิดดีกับเขาอยู่แต่พอเจอเหตุการณ์ที่เขาพูดแบบนั้นว่าอยากโสดแต่ไม่อยาก

อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ ก็จะให้ทำยังไงล่ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันน่ะอยากโสด แต่แค่ไม่อยากเลิกเท่านั้นเอง เขาก็เอาแต่ใจเกินไป
พี่กล้าพูดคำว่าเห็นแก่ตัวด้วยนะเห็นแก่ตัวจนไม่แคร์หัวใจหนู ถ้าหนูอยากอยู่หนูก็ต้องเป็นดาวบริวารโคจรรอบๆตัวเขาไม่ว่าเขาจะดูแลหนูยังไงหนูก็ต้องยอมพร้อมที่จะอดทนเพราะเขาก็จะยืนยันว่าก็บอกแล้วไงว่าอยากโสดแต่ไม่อยากเลิก
คำเหล่านี้มันเป็นคำที่แคร์หัวใจเราน้อยไปหน่อยอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ รักในวัยเรียน คือมีหลายๆคนถามว่าพี่อ้อยรู้สึกยังไงกับคำว่ารักในวัยเรียน พี่ว่าเรียนไปรักไปทำได้นะคะ แต่น้องต้องยอมรับก่อนนะว่า มันยังมีอีกหลายโค้ง ยังมีอีกหลายเลี้ยว ที่เขามีโอกาสที่จะเห็นอย่างอื่นเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นกว่า บางคนรักกันตั้งแต่สมัยมัธยม พอเริ่มเข้ามหาวิทยาลัย โอ้โห โลกข้างหน้ามันตื่นเต้นมันเร้าใจ ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว
แต่บางคู่ก็ไปไม่รอดจริงๆเรียนตั้งแต่มหาวิทยาลัยพอเข้าสู่โลกการทำงานอีกหนึ่งเลี้ยวละ โอ้โหโลกของการทำงานมันมีผู้หญิงที่แบบสวยขนาดนั้นมีความมั่นใจขนาดนี้ผู้หญิงเก่งมากมายเขากำลังต้องปรับตัวกับการเข้าสู่วัยทำงานบางทีความรักที่รักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนก็เดินต่อไม่ได้เรายอมรับในจุดนี้ก่อนว่ายังมีอีกหลายโค้งที่เราต้องทำความเข้าใจเหมือนที่น้องเจออยู่พอเริ่มแยกกันเรียนปั๊บเห็นไหมคะเริ่มติดกิจ
สังคมของเขาเวลาของเราก็น้อยลงถ้าไม่รักมากพอโอ้โหแยกจากกันง่ายมากยิ่งมาเจอภาวะที่เขาเริ่มรู้สึกเหมือนว่าเราไม่ได้สำคัญอันดับที่หนึ่งต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นแล้วถึงจะมาถึงเราน้องยอมรับจุดนี้ได้หรือเปล่าล่ะถ้าน้องยอมรับได้พี่ว่าก็เดินต่อได้แต่ในความรู้สึกของพี่ที่มองเข้า

วันไม่ต้องคุยก็ได้ เมื่อไหร่เขาตามที่เขาอยากเจอเขาต้องเจอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากเจอเขาไม่มาเจอนะ เพราะเขายังติดงานอีกตั้งหลายอย่างเราต้องเข้าใจ มันใช่ความรักที่แฟร์กันหรือเปล่านะคะ รักเขามากแค่ไหน น้องก็ต้องรักตัวเองมากแค่นั้น น้องถามพี่อ้อยว่าหนูควรไปต่อหรือหยุดแค่นี้ ทั้งหมดอยู่ที่ปริมาณความรักและความอด

เขาไม่สามารถทำตามสิ่งที่เรา ต้องการได้นะ น้องไหวหรือเปล่าพี่ว่าความรักเป็นเรื่องของการสลับกันเป็นผู้ให้และการเป็นผู้รับ บางคนเรียกร้องความเข้าใจแต่ใส่ใจเราน้อยเหลือเกินน่ะ มีเยอะเลยนะคะพี่อ้อยเชื่อว่าที่นั่งฟังกันอยู่ก็เป็นเฮ้ยแฟนต้องเข้าใจเราดิเรามีเวลาน้อย เอาเรียกร้องความเข้าใจแล้วเราใส่ใจเขา

แล้วเขาเป็นเรือนแหวน เพชรอย่างฉัน ฉันมีคุณค่า ฉันเป็นแฟนที่ดี ฉันมีความใส่ใจ ฉันให้เวลา แต่ถ้าเรือนแหวนของเธอไม่ได้ควรค่ากับเพชรอย่างฉัน ก็ไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามทีที่เวลาที่เรารักใครอะค่ะ เรามักจะผันตัวเองให้เล็กลง เธอตกลงเอายังไงอะเธอยังอยากมีฉันในชีวิตไหมอะตกลงอะไรนะ อยากโสดแต่ไม่อยากเลิก
ฉันอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตัวเล็กๆเป็นเงาๆรอเวลาเหลือๆของเธอก็ได้เฮ้ยไม่สิเราเป็นเพชรนะคะลองคิดดูคราวนี้อีกคำถามหนึ่งถ้าควรหยุดเราควรจะบอกเขายังไงดีคะอ๋อคิดอะไรไม่ออกบอกตามตรงไปเลยค่ะบอกกันชัดๆเธอบอกว่า อยากโสดแต่ไม่อยากเลิกแต่ตอนนี้ให้ฉันเป็นฝ่ายเลือกบ้างนะฉันอยากโสดและฉันอยากเลือกเพราะเวลาที่ฉันโสดพื้นที่ข้างๆของฉันไม่มีใครเผื่อฉันได้เจอ

แต่สุดท้ายก็ต้องรักตัวเองที่สุดเหมือนกันนะคะมีความรักต่อให้ที่ไหนก็ตามทีที่เรามักจะได้ยินเสมอคือที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์เข้าใจแต่เราก็ควรจะมีความสุขจากความรักบ้างตามสมควรไม่ใช่รักใครปั๊บปักหลักจะอดทนอย่างนั้นตลอดไป อะวันนี้ อี พี นี้นะคะเท่านี้ก่อนละกันใครก็ตามที่อยากส่งคำถามส่งเข้ามาในอีเมลได้นะคะ how to rak podcast at gmail.
และเดี๋ยว อี พี หน้าเป็นอีกตอนหนึ่งที่ค่อนข้างเจ็บปวดหัวใจนะคะ เมื่อแฟนใหม่ของเพื่อนคือแฟนเก่าของเรา มีคำถามที่เข้ามาแบบนี้เสมอนะคะว่า เอ๊ะ พี่อ้อยคะ ผิดไหมนะ
ถ้าบังเอิญว่าเราดันไปถูกใจแฟนเก่าของเพื่อนแล้วเพื่อนจะรู้สึกยังไงบ้าง
มันเป็นปัญหาที่วนไปวนมาอยู่แบบนี้แหละนะคะก็ยังตอบไปว่าคือจริงแล้วผิดกฎหมายไหมก็ไม่
แต่ผิดใจอาจจะมีเพราะบางทีเพื่อนอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ว่าเฮ้ยเธอคว้าแฟนเก่าของฉัน
และตอนที่ฉันยังเป็นแฟนปัจจุบันของเขาอยู่เธอแอบมาคบหรือเปล่าเธอแอบมากิ๊กหรือเปล่า
แอบชอบแฟนของฉันหรือเปล่านะคะคราวนี้เหตุการณ์แบบนี้ถ้ามันเกิดขึ้น
ควรจะรู้สึกยังไง ถูกผิดอันนั้นส่วนหนึ่ง แต่เราจะเดินหน้าต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ยังไง
ที่เรายังสามารถรักกันได้แบบที่กระทบกระเทือนหัวใจของเพื่อนน้อยที่สุดนะคะ
ลองติดตามได้ อี พี หน้าค่ะ เราเจอกัน สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะ
ใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ